พระนครศรีอยุธยาอันนี้ก็เตือนภัยเลยค่ะเพราะว่าสองตายายที่เกษียณอายุ
เก็บหอมรอมริบมาเงินนี่เกลี้ยงบัญชีเพราะว่าถูกมิจฉาชีพเข้ามาตีสนิท
แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของตัวเองนะคะนายโสรสธรรมวานิชค่ะ
อายุสี่สิบสามปีเป็นลูกของคุณตาคุณยายสองท่านนี้นะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะนายสมชายกับนางประสินอายุเจ็ดสิบสี่กับอายุหกสิบเก้า
เป็นอดีตพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเกษียณอายุราชการแล้ว
ก็ได้ฝากเงินบำเน็ตกับธนาคารแห่งหนึ่งนะคะจะเอาไว้ใช้ยามจำเป็นยามเจ็บป่วย
แต่ปรากฏว่าถูกแฟนของญาตินะครับ
มาในมิจฉาชีพมาในคราบของแฟนของญาติ
คือเขาจ้างให้มาดูแลเพราะว่าคุณพ่อป่วยเป็นโรคสมอง
เคยต้องเข้าโรงพยาบาลก็ต้องกลับมาพักฟื้นที่บ้านนะคะ
คือก็ดูแลกันไปคุณแม่เนี่ยเชื่อใจก็เอาโทรศัพท์ให้มิจฉาชีพคนนี้
ไปสมัครแอปพลิเคชันมือถือซึ่งต้องผูกกับบัญชีธนาคาร
ซึ่งทั้งคู่เป็นผู้สูงอายุก็ต้องตั้งรหัสที่จำง่ายหน่อย
วันเดือนปีเกิดง่ายสุดซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เขาห้ามเลย

แต่ท่านสูงอายุท่านก็ต้องจำเอาที่ท่านจำง่ายนะคะแล้วคุณแม่เนี่ยก็ให้มิจฉาชีพนะคะ
เอาโทรศัพท์ไปซื้อของผ่านทางแอปพลิเคชันด้วย
คือให้เขาซื้อของให้ด้วยนะคะตรงนี้แหละค่ะ
เป็นช่องโหวที่ทำให้ถูกแฮ็กข้อมูลแล้วก็โดนถอนเงินโดยใช้แอปธนาคาร
มิจฉาชีพใช้วิธีโอนเงินผ่านมือถือเข้าบัญชีตัวเองตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสน
เชื่อไหมคะสูญเงินไปกว่าสามล้านบาทกว่าจะรู้ความจริง

นี่ค่ะรู้ก็เพราะว่าสถาบันการเงินแจ้งว่าคุณแม่กู้เงินสามแสนกว่าบาท
แต่ไม่ได้จ่ายทั้งที่ทั้งสองท่านไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยค่ะ แล้วเบื้องต้นนะครับคู่กรณีเราเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยเขายอมรับสิ่งที่ทำไหม อ่าเขา
ยอมรับแต่พอไปถึงตอนหน้าตำรวจเขาไม่ยอมรับเขาบอกเขาไม่ได้โอนแอปอะไรพวกนี้เราก็ไม่มีหลักฐานอะไร ก็คือก็คือว่า เนื่องจากเป็นการโอนจากบัญชีแม่ไปบัญชีเขาเหมือนให้การให้ยืมอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกตำรวจว่าคุณตำรวจครับให้ยืมให้ยืมหมดตัวเลยเหรอให้ยืมหมดบัญชีเลยเหรอมันไม่ใช่ เหตุการณ์
นี้มันเหมือนเป็นอุทาหรณ์ว่า เนี่ย เนื่องจากรู้รู้ไม่เท่าทันเรื่องพวกนี้แล้วก็เป็นการเล่นเล่นมือถือ
เป็นการโจรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ทางทางเขาเรียกอะไรนะ
ไม่มีหลักฐานนะคะก็กลายเป็นว่าเหมือนกับก็โอนไปเฉยแบบนั้นนะคะ
คือคุณยายท่านไว้ใจนะท่านให้คนนี้เอาโทรศัพท์มือถือไปเลยนะคุณนะ
คนนี้ก็เอาโทรศัพท์มือถือไปไปซื้อของผ่านแอปเป๋าตังค์บ้างแหละ
หรือว่าโทรศัพท์มือถือคุณยายไปโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของคุณยาย
แล้วโอนเข้าในบัญชีของตัวเอง๓ล้านกว่าบาท
ต้องเตือนผู้สูงอายุเลยนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากจริง
บางทีท่านก็อาจจะรู้ไม่เท่าทันจริงนะคะ